รอรถของแฟนนุ่มว่าที่เจ้าบ่าวมารับ

พุ่งไปชนท้ายรถของแฟนนุ่มของเธอ

ว่าที่เจ้าเบาเนี่ยกระแทกมาโดนเธอ
เธอก็เสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลย

ความจริง ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้จะแต่งงานแล้ว อืม
วันนี้ในพิธีชาปนกิจศพเนี่ยนะฮะ
ทางวาดที่เจ้าเบ่าคือคุณอ้ำ
นำรูปชุดแต่งงานต่างรูปพรีเวดดิ้ง
มาตั้งไว้ในพื้นที่วัดที่จัดงานด้วยนะครับ

แต่ภาพที่โศกเศร้าเหลือเกิน
ก็คือภาพที่เป็นการอำลากันครั้งสุดท้าย
ที่ปกติเขาจะเปิดโลงให้ญาติพี่น้อง
ได้ดูหน้ากันเป็นครั้งสุดท้ายเนี่ยนะฮะ

ก่อนที่สับปะเลอจะถอดแหวนมั่นคืนให้
ไม่เคยคิดเลยว่าพี่ต้องมาทำแบบนี้ให้

ขอให้ตัวไปสู่สุขตินะ
ตัวนะ
บีบหัวใจของทุกคนเหลือเกินนะฮะ
คือ นาทีที่แบบสับปะเหลอลากมาก่อน
บอกว่าจะถอดแหวนให้ใช่ไหมคะ ครับ

วางไว้ที่มือคือมือเขาสั่นเลยนะ

คือคุณอ้ำนี่ร้องไห้ตั้งแต่วันแรกแล้วฮะ
วันที่เกิดเหตุแล้วเห็นภาพในคลิปในกล้องวงจรปิด
ที่หน้าบริษัท ที่คุณนัทน้องนัททำงานอยู่อะ
พอรู้ตัวว่ารถเซหมุนคว้างไป
หลังจากถูกรถพ่วงชนท้ายแล้วก็ไปชนแฟนสาวตัวเองเนี่ย อืม

ตัวลอยออกมาเลยค่ะ อีกฝั่งหนึ่งของรถอะวิ่งมาเลยอะ
แล้วตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ร้องไห้ไม่เคยหยุดเลยนะฮะทุกผู้ชมครับ
น้องนัทนะครับนางสาวนัฐกาลอายุยี่สิบเจ็ดปีเท่านั้นนะครับ
พิธีชาปนกิจศพวันนี้มีขึ้นที่วัดศรีภูกระดึงพัฒนา
ที่อำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยนะครับที่เป็นบ้านเกิดนะครับ

เหตุการณ์อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดเมื่อแปดธันวาคมนะครับ
คนขับรถบรรทุกพ่วงที่มาชนรถของคุณนัทเนี่ย
เมาแล้วขับนะฮะถูกจับกลุ่มดำเนินคดีไปเรียบร้อยแล้ว
คุณอ้ำว่าที่เจ้าเบ่าเนี่ยนะฮะปกติแล้วจะเป็นเจ้าบ่าว ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้

พร่ำบอกแฟนสาวว่าชาติหน้าขอให้กลับมาเจอกันอีก
ญาติพี่น้องเพื่อนต้องมาช่วยกันพยุงตัวลงจากเมน
เพื่อให้สับปะเรอทำพิธีต่อนะครับ
ในพิธีชาปนกิจศพของน้องนัท
คุณพ่อของน้องนัทเองก็ยังทำใจไม่ได้นะครับ
ที่เห็น ร่างของลูกสาว ตอนที่สับปะเลอเปิดโลง
แล้วคุณพ่อก็เนี่ยครับก็ต้องมาช่วยกันพยุงลงจากเมนเหมือนกัน

ส่วน ในสาราวัดที่ตั้งศพ ก่อนที่จะมีพิธี
วันนี้ ถูกใช้เป็นสถานที่ในการสวดพระอภิษฐรรมอุทิศส่วนกุศลให้กับน้องนัทนะฮะ
ก็ตั้งสวดศพตั้งแต่วันที่เก้าธันวาคมที่ผ่านมา
ทางคุณอ้ำได้นำชุดเจ้าสาวสีขาวและรองเท้าสีครีม
ที่น้องนัทไปไปเลือกชุดเอาไว้แล้วก็ถ่ายพรีเวดดิ้งเอาไว้เนี่ย
ทางร้านที่ชนบุรีบอกยังไม่ทันจะส่งมาให้เลย
เช้าวันที่เก้าธันวาคมหลังเกิดเหตุเนี่ย
เมื่อเย็นวันที่แปดธันวาคมคุณอ้ำก็ส่งข้อความไปบอก
บอกไม่ต้องส่งชุดมาแล้วนะ ทางร้านก็ถามเอาทำไมล่ะ
ที่ทางร้านบอกจะได้ยินข่าวร้ายแล้วก็เศร้าเหลือเกิน
เจ้าบ่าวบอกว่าเจ้าสาวเสียชีวิตแล้ว
นี่เขาก็ส่งชุดมาให้นะครับแล้วก็ภาพพรีเวดดิ้งต่าง
คุณอ้ำก็เลยนำมาไว้ ที่พื้นที่ ตั้งศพของน้องนัท
นี่ฮะ ปกติต้องอยู่ที่งานมงคลสมรสที่โรงแรมเนาะยี่สิบห้าธันวาคม
ส่วนรอบเมนเผาศพนะครับ
วันนี้เพื่อนของน้องนัทแล้วก็คุณอ้ำด้วย
เพื่อนคุณอ้ำด้วยนำรูปถ่ายพรีเวดดิ้งนั่นแหละ
ย้ายมาตั้งที่รอบเมนชาปนกิจศพ
ก็มีการประดับดอกไม้เอาไว้ด้วย
มีพญาหงสีขาวสี่ตัวประดับทางขึ้นเมนด้วย
ซึ่งหมายถึงภาษณะที่จะช่วยนำดวงวิญญาณน้องนัทขึ้นสู่สวรรค์
หลังจากนั้น ก่อนจะถึงพิธีชาปนกิจศพนะครับ
คุณอ้ำว่าที่เจ้าเบา ได้ร้องเพลงอยู่ตรงนี้ของปูพงศิษฐ์คัมภีร์ ให้กับแฟนสาว

ถึงกับหลั่งน้ำตาไปพร้อมกับคุณนัท
แล้วก็ครอบครัวของน้องนัทเลยนะฮะ
หลังน้ำตาไหลไปพร้อมคุณอ้ำเลยนะฮะ
ก็เป็นการของสังขารคือการดับ
กลับคืนเป็นเช่นหลบหวน เป็นของจริงจงจำอย่าชวน
สำหรับเท่ากระดูกของน้องนัทนะครับวันพรุ่งนี้ทางครอบครัวจะนำไปลอยอังคารในแม่น้ำโขงอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะครับ
ขณะเดียวกันเรื่องของทางคดีนะครับณขณะนี้นะฮะเรื่องการเยียวยาเบื้องต้นจากทางฝั่งของรถบรรทุกนะที่ก่อเหตุนะครับ
ทางบริษัทต้นสังกัดของรถบรรทุกที่คนขับรถบรรทุกพ่วงเนี่ยเมาแล้วขับแล้วก็ไปชนท้ายเขา แล้วก็เกิดเหตุเนี่ยฮะ
เบื้องต้นตอนนี้มอบเงินช่วยเหลือมาให้ครอบครัวของน้องนัทที่เสียชีวิต สามหมื่น บาท ส่วนในทางคดีก็อยู่ในระหว่างการดำเนินคดีทางอาญากันต่อไป ค่ะ
ส่วนเรื่องทางแพ่งก็ต้องดูว่าทางคุณพ่อของนัทนั้นจะฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไรนะครับ ค่ะ